สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะดวงดีฉลองปีใหม่กันเลยจ้า
สำหรับสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ เพราะว่าเป็นราศีที่ดวงดีตั้งแต่เดือนแรกของปีค่ะ
ราศีแรกที่ดวงชะตาดีมากมากในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะนั่นก็คือชาวราศีมีนนะคะ
ดวงชะตาของคุณนะคะดีทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักรวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ
แต่จะเด่นมากมากเลยนะคะก็คือสองเรื่องค่ะได้แก่เรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ
การงานของคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าไกลเกินฝันค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะลูกค้าเยอะแยะ
ถ้าคุณไปดิวงานหรือว่าไปประสานงานติดต่องานนะคะ
ในช่วงเดือนมกราคมนี้จะมีโอกาสสมหวังสูงมากเลยค่ะ
แน่นอนค่ะพองานดีเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยนะคะ
ในช่วงเดือนมกราคมนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งการกรอบโกยเลยก็ว่าได้ค่ะ
ยิ่งขยันก็ยิ่งได้มากนะคะราศีที่ดวงดีราศีต่อมานะคะ
นั่นก็คือชาวราศีกันค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีไม่แพ้ชาวราศรีมีนเลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานค่ะหากใครทำงานประจำนะคะ
ทำงานที่มียศมีตำแหน่งค่ะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากนะคะ
จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงาน
ไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะส่วนคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะ
ถือว่าดีไม่แพ้กันเลยค่ะเพราะว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ
คุณจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะค่ะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมาซื้อสินค้าคุณอย่างต่อเนื่องนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนที่เหนื่อยสักหน่อยค่ะแต่รับรองว่าผลลัพธ์ดีต่อใจอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตาดีในช่วงเดือนมกราคมนี้ค่ะนั่นก็คือชาวราศีธนูนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาชาวราศีธนูก็เหนื่อยมากพอสมควรเลยนะคะแต่พอเข้าสู่เดือนใหม่ค่ะ
ชีวิตก็เหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะอุปสรรคปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ก็จะค่อยคลี่คลายนะคะจากร้ายกลายเป็นดีข่าวดีก็ค่อยเกิดขึ้นค่ะ
แล้วก็จะดีแบบนี้ไปตลอดทั้งเดือนมกราคมเลยค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่ใช่คนสามราศีนี้ค่ะ
ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เพราะว่าในวันนี้ค่ะหมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาด้วยตัวเลขมาฝากทุกคนกันค่ะ
คุณอาจจะประยุกต์นะคะในเรื่องของการนำคู่เลขมงคลที่หมอไก่กำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ
นำไปใช้ต่อท้ายในชื่อไลน์ชื่ออีเมลหรือว่าถ้าบางคนค่ะที่ทำธุรกิจการค้านะคะ
อาจจะปริ้นตัวเลขมงคลเหล่านี้นะคะไปติดบริเวณเคาน์เตอร์เก็บเงินหรือว่าบริเวณหน้าร้านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
คู่เลขมงคลที่จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการงานนะคะ จะมีเลขหนึ่งเก้า สี่ห้า ห้าสี่ แล้วก็เจ็ดแปดค่ะ
จะใช้ได้นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะหรือว่าทำงานประจำนะคะหรือว่าเป็นข้าราชการก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนเลขมงคลที่จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะก็จะมีเลขสองสี่ สองหก สองแปด แล้วก็ห้าหกค่ะ
ถ้าคุณจะเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะใช้คู่เลขทั้งสี่นี้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและ
สามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง